เลยเหรอ เรานอนที่อยู่ที่นี่โดยตรง เหรอ อืม อืม นอนอยู่เต็นท์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้วนขึ้น กินข้าวได้พูดได้เดินได้ปกติเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ลูกน้อยมาเนี่ย อ๋อ แล้วหลัง

ที่ข่าวมันออกมาว่าเป็นเราว่าไป
อืม แล้วอันนี้ไม่ใช่เราใช่ไหมไม่เรา ยืนยันว่าเราไม่ได้ไปไหน เออค่ะ ค่ะ ใช่
ไปไหนก็อยู่บ้านอะ อืม อืม โอเค แล้วอยากเออกะ
ไอคนที่ออกข่าวไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะ ก็อยากให้เขาแก้ข่าวว่ามันไม่ใช่ความจริง
แม่จากที่ข่าวมันออกไปเนี่ยแม่แม่รู้สึกไงครับ รู้สึกไม่ดีที่สุดเลยเพราะว่า
เราก็คอยดูเขาตอนเนี้ยคอยดูใกล้ชิดไม่ค่อยให้ออกไปไหน บางทีเขาจะเดินออกไปพอเราร้องไห้โฮเขากลับเลย
พอเขาเดินราคาพอเขาเห็นแม่ร้องไห้เขากลับเลยกลับมานอนลูกก็ นอนอันนี้ แล้วจากที่ข่าวมันออกไปว่าลูกออกไปนี่เป็นความจริงไหมครับ?
ไม่จริงอันอันถ้าเมื่อคืนนะไม่จริงแน่ๆเลยเพราะว่านอนอยู่แต่วันอื่นน่ะ ไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีเราออกไป
แต่ภาพที่ดู แล้วอะดูดูแล้วใช่ไหม ทำงานไม่ใช่ค่ะมัน เหมือนค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อืม อ๋อแล้วไม่ใช่ตาย
ส่วนที่เขาออกข่าวไปแล้วเราเราจะมีดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยดำเนินการแก้ข่าวให้หน่อย เพราะว่าไม่ใช่เป็นตายแล้วคนอื่น
เราไม่อยากให้คนอื่นมองไม่ดีอะมัน เขาช่วย มาเยอะอะ
เราก็อยากให้เขามองดีๆ